คุณผู้ชมคะคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

เพราะว่าประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากวันนี้

คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้ต้องหาทั้งหกคนนะคะเดิน
ทางไปที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ไปตามนัด
แต่ว่าอายการเลื่อนนัดอีกครั้งไปวันที่เจ็ดกรกฎาคมคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยคุณกระติกคุณกระติกพูดเลยว่าอยากให้คดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาให้เร็วที่สุดได้ไหม
วันนี้ก็คือเลื่อนไปอีกฮะ เลื่อนค่ะเลื่อนไปเป็นเจ็ดกรกฎาคมค่ะ
คือคุณกติกเขามองว่าถ้ายิ่งนานมันมีประเด็นนอกสำนวนเพิ่มขึ้น

เมื่อช่วงเช้านะคะไปกันครบนะคะโรเบิร์ตกระติกปอแซนจ๊อปและในพีม
ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาไปตามนัดล่ะค่ะ

ปอเนี่ยเข้าทางประตูด้านหลังนะคะแต่ทั้งห้าคนเขาก็มาปกติเนี่ยแหละ
เนี่ยค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ

ทีนี้ค่ะปอเขาบอกสั้นกับนักข่าวว่า
มากันเลยอะไรแบบนี้เขาก็ขึ้นรถเก๋งอะไรของเขาไป

นี่นี่นี่ พี่ปอได้มีการคุยกับคุณแม่ ใจเย็นๆล่าสุดได้มีการคุยกับคุณแม่ไหมคะพี่ปอ ปอใจเย็น

เปิดประตูผิดฝั่ง

นักข่าวไปรุมเยอะดูดูอีกทีก็ได้ค่ะ

ธิบดีอายการภาคหนึ่งมีคำสั่งให้สอบ

เป็นการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของกระติกและแซน
ให้ส่งให้ทางกระทรวงยุติธรรมตรวจสอบ

เนื่องจากเห็นว่าที่ผ่านมาก็ตรวจไปแล้วตั้งหลายรอบ

สำนวนคดีที่มุ่งเน้นความครบถ้วนก็เห็นด้วย
เพราะจะได้เกิดความชัดเจนต่อสังคม
ยอมรับว่ายิ่งถ้ามันนานเนี่ย

อยากให้คดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาให้เร็วค่ะ

ทุกอย่างสรุปแล้วก็จบไป

แต่ถ้าแบบเลื่อนไปอีกคือเราก็ต้องมาอีก

อยู่เรือเหตุการณ์มันไม่ใช่ฆาตกรรม

ถูกไหมเออทางติกก็ยืนยันแบบนี้
แต่ทางส่วนอื่นที่เขามาฟ้องตรง

ทำอะไรไว้ก็รอรับผลกรรมไปได้เลย

ซึ่งเราไม่ได้ทำอย่างที่เขากล่าวหา

ก็จัดการใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง

อายการจังหวัดนทบุรีผู้ดูแลสำนวนคดีบอกว่า
สาเหตุที่ต้องเลื่อนฟังคำสั่งก็เพราะว่า
พนักงานสอบสวนคดีนี้เพิ่งนำส่งสำนวนคดีที่สอบสวนเพิ่มเติม
ตามคำสั่งของอธิบดีอายการภาคหนึ่งเข้ามาเมื่อเช้าเอง

คือพนักงานอายการพอรับสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวน
ก็ต้องใช้เวลาพิจารณาสำนวนคดีอย่างรอบข้อ
ก่อนจะมีความเห็นสั่งฟ้องคดีไหม
จากนั้นก็จะนำความเห็นส่งให้กับผู้บังคับบัญชา
ก็คืออธิบดีอายการภาคหนึ่งเป็นผู้พิจารณา
ก็ให้ท่านพิจารณาว่ามีความเห็นพ้องด้วยไหม
ทีนี้กำหนดนัดครั้งหน้าคือเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมค่ะ
คือในส่วนของสำนวนของอายการตรงนี้เนี่ย
หลักก็คือ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
ซึ่งในทางคู่ขนานก็อย่างที่ทราบ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เคยได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่คุณแตงโม

คุณอัจฉริยะไปฟ้องตรงก็คือฆ่าคนตาย

พร้อมกับบอกว่ามีหลักฐานเด็ด

ถ้าไม่นับเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่นะหลักฐานเด็ดก็ที่คุณอาชิระบอกก็คือเรื่องกรีดขา

มีคนใช้มีดกรีดขาคุณแตงโม
คนก็พยายามถามมาตลอดว่าเออไอ้หลักฐานตรงนี้เนี่ยขอดูได้ไหม

ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย
ซึ่งแหมก็มีขดงคดีมีเป็นไม้เหมือไม้เบากับพี่อัดมานานเนี่ย

ถึงขั้นบอกเอางี้ผมจะยอมจบเรื่องจบราวถอนอะไรหมดเลย

ถ้าพี่อัดเปิดคลิปคนใช้มีดกรีดขาคุณแตงโมให้ทนายตั้มดู

วันนี้ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
พี่หนุ่มกัญชัยเชิญคุณอัจฉริยะไปออกรายการ

อันนี้หลังรายการนะ
คือระหว่างรายการเนี่ยอยู่ดีทนายตั้มเนี่ย

พี่หนุ่มก็ถามกลางรายการถามคุณอัดว่าให้เข้าไม่ให้เข้าอะไรยังไง
ไม่รู้ยังไงก็ทนายตั้มได้เข้าไปในรายการเลย
แล้วไหนจะมีสายโฟนอินเข้ามา

อย่างคุณจ๊อปคุณปอคุณแซนอีก
จ๊อปกับปอได้คุยกับคุณอัจฉริยะ
แต่ว่าแซนเนี่ยคุณอัจฉริยะเขาบอกเขาไม่คุยด้วย

มันก็เลยมีกรณีเกิดขึ้น

ดูเหมือนว่าคุณอัจฉริยะก็ไม่ได้เปิดคลิป
ที่มีคนใช้มีดกรีดขาคุณแตงโมให้ใครดู
นายตั้มเองเนี่ยก็พยายามจะขอดูก็ไม่ได้เห็น
แล้วหลังจากจบรายการลงมาข้างล่างเนี่ยคุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวประมาณว่า
โอ้โหเสียใจที่ทำไมแบบในรายการของคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
เอาคนมาประมาณว่า เข้ามาแทรกกลางรายการแบบเขาเมาหมัดไปเลยฮะ
คุณอัจฉริยะใช้คำว่าเหมือนโดนรุมยำ
อืมแต่พี่หนุ่มกัญชัยยืนยันว่าถามแล้วนะ
ค่ะ ถามแล้วว่าทนายตั้มจะมาให้เข้าได้ไหม ค่ะ
ถามแล้วว่ามีสายโทรศัพท์ตรงนี้เข้ามาให้คุยไหม
เขาเลือกที่จะไม่คุยกับแซนก็ไม่ได้ให้คุย

เอาทนายสิทธาก่อนทนายตั้มเนี่ยบอกว่าที่ไปเนี่ย
เพราะหวังดีอยากจะช่วยเหลือให้กำลังใจพี่อัดจริง
อฟฟิศก็อยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีเลยก็เลยมาที่สตูดิโอรายการ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะไม่แน่ใจว่าเป็นออฟฟิศหรือเปล่า นะ เข้าไปเนี่ยเพื่อ ที่จะ
แล้วที่พี่อัด บอกว่ามีคลิปหลักฐานคดีของคุณแตงโมเนี่ย
มีคลิปคนกรีดขาแตงโมแล้วก็ให้แม่แตงโมดูไปแล้วเนี่ย
ก็เลยอยากจะมาถามอยากจะมาดูว่ามีจริงหรือไม่
เอาฟังทนายตั้มนะฮะ คลิปกรีดขาถ้าเกิดว่าเอามานะเปิดทีเดียวนะครับ
จบ ห้าคนบนเรือเป็นฆาตกรทันทีนะครับที่เขาพูดในรายการนะว่าเอ่อมันมีคลิปนะเป็นกล้องวงจรปิดแต่ว่าเห็นชัดเจนเลยนะว่ามีการกรีดขากันอะไรแบบนี้นะครับแล้วตอนที่พักเบรกเขาเอารูปให้ผมดูรูปที่ให้ผมดูเนี่ยก็เหมือนกับรูปที่นัตตี้หรือว่าเขี้ยวไทยรัฐเนี่ยได้ดูแหละ
หรือเป็นที่คุณหนุ่มได้ดูแหละนะครับ
ว่ารูปนี้เนี่ย มันเป็น รูป ชื่ออะไรเบิร์ดนะผมจำหน้าได้นะครับ
แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแก้วแก้ววายอยู่นะครับ
แล้วก็ที่เบาะมีคราบแดงนะครับ
ซึ่งพี่อัจฉริยะเขาบอกว่ามันเป็นมันมาจากคลิปต่อเนื่องจากการทำร้ายกันบนเรือนะครับ
แต่เขาให้ผมมาดูแค่ภาพนิ่งแค่ภาพนี้
นี่ฮะที่ในรายการที่ว่าคุณอัดเขาให้ทนายตั้มไปดู
ซึ่งทนายตั้มบอกก็ไม่ได้เห็นอะไรไม่เห็นกรีดขาอะไรไอ้คลิปนั้นน่ะไม่เห็น
หลังจากที่เสร็จรายการคุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าโอ้โหทนายตั้มโผล่มากลางรายการแบบนี้เนี่ยรู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกมาก

จริงวันนี้ต้องบินไปภูเก็ตนะนี่ทิ้งตัวเครื่องบินเพื่อมาร่วมรายการ
ส่วนที่จ๊อปปอแซนนะกลุ่มห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทโทรเข้ามากลางรายการด้วยเนี่ย
ตอนนั้นก็ปฏิเสธไม่ขอพูดไม่อยากพาดพิงถึงใคร
ส่วนเรื่องเดินหน้าทางคดีคุณตังโมต่อหรือไม่
ก็จะดำเนินการต่อไปจนกว่าแม่แตงโมจะไปถอนฟ้อง
แต่ยืนยันว่าตอนนี้ก็เริ่มท้อแล้ว
เพราะเงินที่เอามาใช้จ่ายเรื่องคดีตังโมเนี่ยเป็นเงินของครอบครัวนะ

ตำรวจสพเมืองนนท์ก็ฟ้องตัวเองถึงยี่สิบเอ็ดนาย
ลองฟังนะฮะ แล้ววันนี้ผมมาโดนรายการโหนกระแสเอามายำเนี่ย ถ้าไม่มีการเตรียม
มาก่อนไม่มีการเตรียมอะไรมาก่อน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมมองตรง เมียผมเขามีความรู้สึก ครอบครัวผมมีความรู้สึกเสียใจ ที่พูดตรงว่า ผมไม่เคยเสียใจมากขนาดนี้นะ คือ ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องมีดกรีดขา
แต่ผมพูดเลยว่าหนึ่งมีภาพการทำร้ายบนเรือแล้วมีคราบเลือด

ว่าเตรียมกันหรือเปล่าในรายการ
ที่ให้ทนายตั้มเนี่ยโผล่มากลางรายการมีสายมาจากคนบนเรือแบบโฟนอินเข้ามา แล้วเขาบอกเขาไม่เคยพูดเรื่องมีดกรีดขา
หลังจบรายการโหนกระแสแล้วคุณอัจฉริยะบอกว่าแบบนี้นะครับ
บอกวันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับพี่อัดด้วยที่มีการย้ำเรื่องคลิปมีดกรีดขาในรายการ

เพราะในมุมมองของทนายอาชีพและเป็นรุ่นพี่ของน้องแตงโม
คลิปหลักฐานตัวนี้คือสิ่งที่จะทำให้คนกระทำความผิดได้รับโทษ
วงเล็บถ้ามีจริงจะกลายเป็นคดีฆาตกรรมทันที
ผมมาวันนี้แบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ผมก็เสี่ยงถูกด่าแต่อยากมาแสดงจุดยืนให้ทุกคนเห็น

แต่ในการช่วยใดมันต้องเริ่มด้วยหลักฐาน
ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้

แต่ทีนี้ เอาเมื่อกี้ก่อน
ที่คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ล่าสุด
บอกว่าไม่เคยพูดเรื่องมีดกรีดขานะ
มีคลิปที่คุณอัจฉริยะเคยไลฟ์เอาไว้

เราก็ลองดูนะ
ว่าเออเคยพูดแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
คุณอัจฉริยะเคยไลฟ์ผ่านรายการโคนันเมืองไทย

จากนั้นก็มีการไลฟ์เพิ่มเติมในตอนหลังบอกว่าคือฆาตกรรมเนี่ยลองฟังดูนะฮะ
มัน มีข้อมูลเชิงลึกนะที่เราจะพูดให้ฟังนะครับ
ของเราของจริงนะครับไม่ใช่ของเทียมแล้วก็เป็นของที่นะครับ
ผมบอกได้เลยว่า จะต้องเป็นไปตามที่ผมพูดนี่แหละนะครับ
ไม่เกินจากนี้ไปได้หรอกนะครับคดีนี้เนี่ย นะครับ
มันไม่ใช่เป็นคดีที่ฆาตกรรมนะฆาตกรรมแต่อย่างใดนะครับ
ผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่จะเปิดเนี่ย อ่าถ้าคลิปที่เสื้อสีขาวปกแดงๆเนี่ย
จะบอกว่ามันคือ ลักษณะของอุบัติเหตุแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้ไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
ลองฟังอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ที่เราเก็บความลับไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งวันนี้เราสมบูรณ์แล้ว เรารู้แล้วว่าใครฆ่า
เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีด
ให้เอามีดกรีดขา อันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศ
ใครเป็นคนถ่ายรูปใครเป็นคน นะทำยังไงเนี่ยเรารู้หมดแล้วนะ
ทีนี้คนก็เลยแบบเอ๊ะตกลงยังไง คลิปนี้บอกมีเรื่องของมีดกรีดขาใช่ไหม ค่ะ
แต่วันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่มีมีดกรีดขายังไงเดี๋ยวรอฟังคุณอัจฉริยะอีกทีก็แล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการตรวจ สอบสืบสวน สอบสวนของ เจ้าหน้าที่ นั่นแหละ ของเรา ของจริงนะครับไม่ใช่ของเทียมแล้วก็จะเป็นของ ที่
หรือว่ากระบวนการยุติธรรมในชั้นต่อไป ท่านผู้ชมฮะทีนี้เนี่ยมันมีกระแสมาถึงพี่หนุ่มกรรชัยไง
โดยเฉพาะที่คุณอัจฉริยะบอกโอ้โหเสียใจเหลือเกินทำไมมาแทรกกันกลางรายการโผล่มากลางรายการแบบนี้
กันหรือเปล่าพี่หนุ่มวันนี้ก็โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยนะฮะ
ยืนยันว่าทนายตั้มเนี่ยติดต่อมาแบบนี้แบบนี้ไม่ได้เตรียมจริงนะแล้วก็บอกคุณอัจฉริยะแล้ว
ก่อนว่าคุณทนายตั้มเขาจะเข้ามาเนี่ยอนุญาตไหม คุณอัจฉริยะก็บอกอนุญาต ค่ะ
ทางกติกส่งไลน์มาบอกอยากจะมีเนี่ย จ๊อปปอแซนอยากจะโฟนอินเข้ามาคุยด้วยกับคุณอัจฉริยะ
อนุญาตไหม ให้โฟนอินคุณอัจฉริยะก็คุยด้วยแต่เลือกคุยกับปอกับจ๊อป
บอกไม่ขอคุยกับแซนเพราะมีคดีกันอยู่ลองฟังพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
สาบานได้เลยว่าไม่จริงเลยคือไม่ได้เตรียมอะไรกับทนายตั้มเลยเขาอยากเซอร์ไพรส์เขาอยากมาช่วยพี่อัด
พี่คิดในใจว่าขอโทษนะคือแบบมึงจะมาแกล้งอะไรกูแต่เช้าวะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าเออพี่พี่พี่ไม่ว่างเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะ
นั่นจนกระทั่งพี่ก็ถามบอกว่าตกลงไงคุณจะมาเซอร์ไพรส์จริงเหรอแกล้งอำ
ไปปรากฏว่ามาจริงแต่พี่นั่งอยู่กับพี่อัดใน
รายการพี่ก็เลยเอาโทรศัพท์ที่ที่ทางฝั่งธนายตั้ม
คุยอะส่งให้ส่งให้ทางฝั่งของพี่อัดดูเนี่ย
พี่ก็เปิดเลยแบบพี่ก็ยืนยันนะว่าว่า เอ่อ เนี่ย เนี่ย
พี่ก็ส่งเนี่ยพี่ก็ส่งไปอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะดูแปลกไหม
อะไรคุณมันจะดูแปลกไหมไปออกรายการด้วยนะ
หาวิธีช่วยแตงโมผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ตอนเที่ยงสามสิบหก
เที่ยงสี่สิบมันจะดูแปลกไหมอย่าเลยคุณพี่ก็บอกว่าอย่าเข้ามาเลย
บอกอย่ามาเลยพี่ก็บอกแบบนี้นะ แต่เขามา พี่ก็ไม่รู้ทำยังไง
พอมาเสร็จอะพี่ก็ต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้า
กระติกเนี่ย ส่งไลน์มาตอนนั้นอยู่ในรายการ เดี๋ยวนะ
กติกส่งไลน์มาตอน เที่ยงห้าสิบเจ็ด อ่า เนี่ยนะฮะ อะเนี่ย
เนี่ย อะแต่พี่ขออนุญาตปิดเบอร์นี้ไหมเนี่ย จ๊อบอยากโฟนอินค่ะ
พี่หนุ่มเคเอาเบอร์มาคือคือพอจ๊อปอยากโฟนอินพี่หนุ่มเนี่ย
นะฮะไอ้ช่วงที่หายไปเนี่ยสองนาทีเนี่ยพี่นั่งอยู่ข้างหน้า
พี่อัดพี่ก็เลยเอาไลน์อันนี้ส่งให้กับพี่อัดดูว่าพี่อัด
กระติกส่งมาแล้วบอกว่าจ๊อปอะอยากเข้าสายพี่อัดก็ได้ดิ
ไม่เป็นไรพี่ถึงได้พิมพ์กลับไปบอกว่าส่งเบอร์มาปรากฏว่า
ยังไม่ยอมส่งมาสุดท้ายจ๊อปโทรเข้ามาเอง พี่ก็เลยรับ
อัดก็ให้รับพี่ก็รับพี่ถามว่าแล้วทำไมพี่อัดถึงบอกว่า
พี่เอาคนไปยำพี่ก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีนะพี่รู้สึกพี่เสียใจนะ
เพราะว่า โดยบริบทแล้วพี่ให้พี่อัดรู้ทุกอย่าง อืมส่วนไอ้เรื่องที่แบบ
เขาจะมีการพูดอะไรกันยังไงเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง พี่เองอะ
รู้จักพี่อัดมาเป็นสิบปีนะไม่ใช่รู้จักแค่ปีสองปีหรือห้าปีนะ
สิบกว่าปีถามพี่อัดได้สิบกว่าปีเนี่ยพี่อัดเคยฟ้องผม เออ
ฟ้องผมฟ้องหมวยผมก็ไม่เคยว่าพี่อัด ผมเข้าใจพี่อัดทุกอย่าง
พี่อัดไปไลฟ์ว่าผมแบบเออได้ได้งงได้เงินจากคนบนเรือผมก็ไม่เคยว่าพี่อัด
ผมก็ยกมือไห้เคารพพี่อัดเสมอ สุดท้ายผมก็เอาพี่อัดมาออกรายการ
ทั้งที่ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องผมก็คงไม่เอามาผมให้เกียรติพี่อัดอยู่ตลอดเวลา
คนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่อัดด้วยซ้ำไป
แต่จริงผมบอกเลยว่าผมสนิทกันมากผมกับพี่อัดแล้วก็ผมกับทนายตั้ม
หลายคนบอกผมสนิทกับตั้มอะไม่ใช่ ผมอะเผลอสนิทกับพี่อัดมากกว่าทนายตั้มอีกด้วยซ้ำไป อ่า เรื่องมันก็เลยมาถึงตรงนี้ เอาเป็นว่าคดีหลักอัยการท่านเลื่อนไปฟังคำสั่งคดี เจ็ดกรกฎาคมใช่ไหม ครับ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืมส่วนเรื่องนี้พี่ หนุ่มก็ชี้แจงละ